รถจักรยานเข้าไปในวัด

ทางวัดได้ส่งภาพเตือนวัดต่าง
ให้เฝ้าระวังชาวต่างชาติคนนี้ไว้
กลัวไปขโมยเงินบุญนะฮะ

เหตุเกิดที่วัดพนมยงตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครสิทธิยา
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของคนร้าย
ลักษณะเป็นชายชาวต่างชาติอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีคนนี้
เสื้อยืดนุ่งกางเกงขาสั้น

พระกับลูกวัดต่างก็ไม่ทันระวังแล้วฮะ
นึกว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดนะครับ
ปรากฏว่าพอเขามาจอดตรงหน้าโบสถ์

ทำทีทำท่าจะไหว้พระพุทธรูปพระประธาน

มองดูลาดลาวต่างดูว่าเอ๊ะใครอยู่บ้าง
จากนั้นครับหยิบธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาท

ใบละห้าร้อยใบละหนึ่งร้อยใบละยี่สิบ

เอ๊ะหรือเขาเป็นชาวต่างชาตินะพระบอกเอ๊ะหรือเป็นชาวต่างชาติ ไม่รู้ว่าเงินตรงนี้คือเงินบุญนะ เป็นเงินที่เอาวางไว้แล้วใครก็หยิบได้หรือเปล่า
โยมโยมยู โยมยูเอาเงินมาคืนอัตมาไอหน่อย
พระนัทพงศ์พระลูกวัดพนมยงบอกว่า

เดินไปรับกิจนิมนต์ชาวบ้านที่มาถวายสังขทานบนสารา

ผิดสังเกตครับเมื่อมองเห็นธนบัตรที่มีคนเนี่ย
มาติดทำบุญไว้บนต้นโพเงินโพทอง
หายไปหรือเปล่าเพราะอัตมาก็นับอยู่

พอจำได้อยู่ว่ามีแบงค์ใหญ่เนี่ย

แต่ถ้าเป็นแบงค์ใหญ่พระท่านจำได้
พระท่านก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่นอกโบสถ์นะฮะ
แล้วก็ข้างในจำนวนสองตัวเห็นภาพคนร้ายชาวต่างชาตินี่แหละครับ
ก็ยังไม่ได้เดินทางไปแจ้งความนะ
ส่งภาพชาวต่างชาติรายนี้ให้กับพระในวัด

ระวังพฤติกรรมของคนร้ายที่อาจจะแฝงกายมาเป็นนักท่องเที่ยว
เข้ามาก่อเหตุขึ้นนะครับ